ที่ธัญบุรีปฐุมธานีคุณผู้ชมก็มีพี่คนเก็บขยะเก็บของเก่าเนี่ย
เขาก็ไปเก็บของใต้สะพานแต่รอบนี้ไม่ได้เจอแค่ของเก่า
ไม่ได้เจอแค่ขยะ แต่เจอร่างคน เจอร่างคนที่เขาบอกว่าเขาเคยเห็นนะ โอ้ย เนี่ย
คนนี้แต่หายไปนานแล้วสุดท้ายมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ
ใต้สะพานทางข้ามรถไฟครับพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี
เมื่อวานนี้ห้าโมงเย็น ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่โล่งๆอะ
ใต้สะพานเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นขยะเพียบเลย แล้วพบร่างผู้เสียชีวิตสภาพแบบแห้งแล้ว
แห้งแล้วคือเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก นานแล้วพี่เบิร์ต นานแล้วดิ เฮ้ย
สภาพนอนหงายทีแรกไปเจอยังไม่รู้เพศของผู้ตายด้วยซ้ำ
คนที่ไปเจอคนแรกคือพี่สมบัติอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนเก็บของเก่า
เล่าให้ฟังว่าผมมาเดินไปเก็บเต็นท์ใต้สะพานมองไปอ้าว นั่นคนนี่นั่นคนนอนตายอยู่นี่
ลุงคนเก็บขยะที่นอนอยู่ใต้สะพาน แล้วพี่สมบัติแกก็เคยเห็นนะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่หายตัวไปหลายเดือนจนกระทั่งมาเจอเป็นศพ
ใต้ไอ้ซอกใต้สะพานแหละมุมข้างในเลย มีแล้วก็ชอบจุดไฟกลางคืน อ๋อมี
ชอบจุดไฟกลางคืน แล้วพี่เคยเห็นหน้าเขาไหม ใช่
แกอายุ โอ้ราว ห้าหกสิบกว่า ห้าหกสิบ อ่า อืม
แล้วแต่แกก็เดินเก็บของเก่า เก็บของเก่า
แล้วแกหายไปหลายวันยังหายไปนานแล้วอ่า
สองสามเดือนที่แล้ว ที่แล้วที่พี่สมบัติไม่เห็นลุงคนเก็บขยะ
คนนี้มาเจออีกทีเป็นแบบนี้ไปแล้วครับ อื้อฮือ
ของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรม
เฉลิมพระเกียรติเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ